มาดูเรื่องของศูนย์กันบ้างศูนย์การปราบราม
ตอนนี้ถ้าชื่อศูนย์ที่ได้ยินติดหูบ่อยคงเป็นศูนย์ปราบโกง

แต่ว่าตำรวจเขามีการตั้งศูนย์เหมือนกันนะคุณ

เป็นศูนย์ปราบบอลยูโรค่ะ
แน่นอนเรื่องของการพนันเรื่องของอิทธิพลหลายอย่างเนี่ย
ทางด้านรัฐบาลเป็นนโยบายออกมาชัดเจนอยู่แล้ว

พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคารรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
มีการเรียกประชุมคณะทำงานศูนย์ป้องกันปราบปราม
ลักลอบเล่นการพนันทายผลการแข่งขันฟุตบอล

หรือเรียกกันสั้นก็คือฟุตบอลยูโร สองพันสิบหก ค่ะ
ก็เรียกมาวางแนวทางในการป้องกันและปราบราม

โดยเฉพาะเจ้ามือรายใหญ่ตามหัวเมืองต่าง
อย่างที่เชียงใหม่ก็ดีอุดรธานีก็ดี
นครราชศรีมาขอนแก่นแล้วก็อำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา
บริเวณเหล่านี้เนี่ยมักจะมีเจ้ามือเปิดโต๊ะรับแทงพนันหลายลายเลยนะคะ
พลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติบอกว่าในการปราบปรามครั้งนี้
ให้แต่ละพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็กวดขันจับกลุ่มโต๊ะรับแทงพนันอย่างเข้มงวด
ขณะเดียวกันก็ประสานงานกับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง

แล้วก็ดำเนินคดีกับเจ้ามือที่กระทำความผิดในหลายพื้นที่ด้วยค่ะ ในกรณีที่มีการป้องกันก็จะให้เจ้าหน้าที่ในพื้นที่เนี่ยสำรวจข้อมูลว่าใครให้
เพื่อให้บล็อกเว็บไซต์จะได้ให้เว็บรับแทงพนันบอลเหล่านี้เข้าถึงได้ยากนะคะ
และมีการนำกฎหมายฟอกเงินมาดำเนินคดีอย่างเด็ด
ขาดกับเจ้ามือด้วย รวมถึงถ้าเกิดพบว่ามีข้าราชการตำรวจรายใด
ไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการรับแทงพนันก็จะดำเนินการทั้งทางวินัยและอาญา
โดยไม่ละเว้นค่ะ พร้อมกันนี้ยังขอความร่วมมือจากประชาชนด้วยนะคะ
ถ้าพบเห็นการลักลอบเล่นพนันฟุตบอลไม่ว่าจะรูปแบบใดก็ตาม
แจ้งข้อมูลมาได้เลยที่สายด่วน หนึ่งห้าห้าเก้า ค่ะ